เรื่องของเจ้าของสุนัขเขาร้องไห้ต้องการสุนัขคืนหลังจากที่เห็นภาพว่าเข้าไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วก็หายไปไม่กลับออกมาอีกเลยแต่ภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมีของบางอย่างอยู่ที่หลังรถ
แล้วมีการบรรทุกใส่ออกไป คือถุงเนี่ยออกสีเขียวๆแล้วประเด็นก็คือว่าคือถุงถูกผูกอยู่แล้วจังหวะที่รถขับออกจากบ้านถุงมันกระดุกกระดิกขยับเหมือนหมาเลยจริงๆ
ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านฉีดน้ำอยู่หน้าบ้านหลังจากนั้นนี่นะเนี่ยหลังรถกระบะเห็นไหม มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในถุงสีเขียวแล้วมันขยับกระดุกกระดิกได้อะครับ
ซึ่งต้องบอกว่ายังคงเป็นบ้านที่ถูกกล่าวอ้างอยู่นะคุณผู้ชม
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลทัพยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
พบนายสมพรสินนุศาสตร์ เขาบอกว่าเขาเลี้ยงไก่ชนไว้ที่บ้าน
บริเวณบ้านสุนัขดังกล่าวเขาบอกว่าได้เคยไปนอนที่ล้าวไก่
หมาเนี่ยเคยไปนอนที่ล้าวไก่นะแต่เขาไม่เคยว่าอะไรนะฮะตีสักครั้งก็ยังไม่เคยตี
วันที่สุนัขหายไปเนี่ยได้เห็นในช่วงเช้าเขาเห็นจริง
แต่ต่อมาเขาขับรถออกไปเพื่อที่จะพาภรรยาไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แต่พอกลับมาก็ไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับตัวเองยืนยันไม่ได้เอาสุนัขไป
และไม่รู้ว่าสุนัขของเพื่อนบ้านหายไปไหนยืนยันแบบนั้นนะครับ
ทีนี้ไปถามเจ้าของสุนัขกันหน่อยนะครับ
นางวันฤดีเสือเปียครับเป็นเจ้าของสุนัขชิสุที่หายไป
พูดเล่าทางน้ำตาเสียใจมากสุนัขหายไปชื่อแชมป์อายุก็มากแล้ว
ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเป็นสุนัขแสนรู้ฉลาดมาก
เคยวิ่งรับส่งไปทำงานทุกวัน
เช้าวันที่เจ็ดมกราคมเนี่ยแชมป์วิ่งออกจากบ้าน
ส่งตัวเองที่หน้าบ้านเช่นเคย
แต่ตอนเย็นกลับมาแล้วอ้าวทำไมถึงไม่เจอ
แชมป์หายไป เจ้าแชมป์หายไป
พอไปดูกล้องวงจรปิดอ้าวทำไมไปเห็นเข้าไปที่บ้านเพื่อนบ้าน
แล้วก็ไม่กลับออกมาอีกเลยครับ
เช้าอีกวันคือวันที่แปดประมาณเจ็ดโมง
ก็ขี่รถเครื่องเพื่อจะออกไปตามแชมป์
พอดีป้าบ้านนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่า
วันหนูจะไปไหนก็เลยว่าจะตามแชมป์

ป้าก็เลยบอกว่ามันไม่ต้องไปตามแล้ว
มาดูในกล้องวงจรปิดบ้านป้านี่

พอออกจากกล้องวงจรปิดบ้านป้า
ก็มาเรียกสองคนผัวเมียถาม

เขาเข้าบ้านแล้วเขาบอกว่า ถาม

แกทำอะไรกันไว้แกเอาหมาฉันไปไหน

เขาก็บอกว่าพี่สร้างความเดือดร้อน

ก็บอกเขาว่าตั้งแต่แกมาอยู่

แกก็รู้ว่าฉันรักของฉัน

ถ้าเป็นผมผมก็คิดว่าหมาอยู่ถุงสีเขียวเพราะมันขยับได้
คือมันคืออันนี้เจ้าของบ้านหลังนี้ก็ต้องตอบให้ได้ว่า
และไอ้ที่มันดิ้นดุ๊กดิ๊กอยู่ตรงกระบะหลังสีเขียวเนี่ย
มันมันคืออะไร เนี่ยในถุงนี้คืออะไรทำไมมันถึงขยับได้
ดิ้นไปดิ้นมาตอนแรกเอ๊ะหรือมันแค่กลิ้งเฉยอันนี้ไม่กลิ้ง
แต่มันขยับได้ อ่า เนี่ยมันขยับเลยอะ
เพราะในภาพเห็นชัดเจนว่าหมาเดินเข้าไปที่บ้านคุณ
แล้วหลังจากนั้นคุณขับรถมาพร้อมกับถุงสีเขียว
ซึ่งมีบางอย่างอยู่ในถุงแล้วมันขยับได้
อันนี้คุณต้องตอบให้ได้ว่าคืออะไรนะครับ

แล้วก็จะเรียกผู้เสียหายและผู้ต้องสงสัยไปสอบประคำเพิ่มเติมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ตอนนี้ส่งชุดสืบสวนออกตามหาสุนัขตัวนี้
คาดว่าน่าจะมีคาดว่าถ้าผู้ต้องสงสัยนำสุนัขไปจริง
น่าจะเอาไปอยู่ที่พักที่อื่นของผู้ต้องสงสัยเอง
ซึ่งจะเร่งช่วยกันหาต่อไปอย่างเต็มที่
ภาพมันชัดเจนว่าในถุงดำมันมีบางอย่างเคลื่อนไหวขยับได้
แล้วอาจจะเป็นเจ้าแชมป์ชิสุที่หายไปนะครับ